ตัดให้ขาดเลยชับ

หั่นผมสั้นประชดรักหรือเปล่า

เนี่ยค่ะนางสาวไทยยุคนู้นโอ้โหสวยเลยผมยาวกลางหลังเนี่ยคุณผู้ชม
สดร้อนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ดาราสาวตัวแม่สุดแซ่บพี่เอ๊ชุติมาของเรา

ใครที่คิดว่าหลังจากเลิกลากับแฟนนุ่มรุ่นน้องเนี่ยนะคะ

แต่ที่เห็นพี่เอขอสละเส้นผมนะคะ

ไม่ใช่เรื่องการประชดประชันเรื่องรักขมแต่อย่างใดค่ะ
แต่พี่เอ๊ตัดสินใจโชว์หั่นผมกลางงานแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เนี่ยตัดจึ๊บแบบนี้เลยค่ะ คืองานบุญครั้งใหญ่นะคะ คือพี่เอ๊เนี่ยตั้งใจเนี่ยจะให้เส้นผมของตัวเอง
ค่ะไปบริจาคกับผู้ป่วยเป็นมะเร็งคือสุดยอดมากจริงนะคะ
แล้วพี่เอ๊บอกด้วยคุณผู้ชมตอนพี่เอ๊บอกคนลุกเลย
พี่เนี่ยก็ผมสายมูนะพี่เอ๊นับถือพระแม่อุมาคุณผู้ชมพระแม่อุมาท่านผมยาว
คือทุกครั้งที่จะตัดผมนะพี่เอ๊ต้องยกมือไหว้ขอก่อนนะ
ถือว่าเป็นความปังนะคะของสาวรุ่นใหญ่ใจถึงนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะติดตามดูบันเทิงไทยรัฐ
เพราะว่าน้องทอปัดทอใจไปทำข่าวมา
พรุ่งนี้แม่เอบอกจะบอกเลขด้วยนะจ๊ะ
ดีจังเลยนะคะแต่นี่ไม่เศร้าไม่เหงาเลยนะ

เออแม่ต้อมเป็นเพื่อนเขาไง